เพลงนี้นี่เองนะคะเป็นซิงเกิลล่าสุดของเวย์ไทเทเนียม
แล้วก็ยายาอุรัสยาเข้ามาร่วมฟีเจอร์ริ่งนะคะ
ต้องบอกว่าสาวยายาเนี่ยทำได้ดีจริงนะ
ไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือว่าการเต้นนะคะ
ซึ่งก็ทำให้เพลงนี้ได้รับกระแสการตอบรับที่ค่อนข้างดีเลย

ถูกต้องคือดิฉันร้องไปเมื่อกี้คุณผู้ชมอาจจะนึกไม่ออกนะ
แต่ว่ายาย่าร้องเนี่ยทุกคนนึกออกอย่างแน่นอนนะคะ

ดึงเอาซุปตาสาวยายาอุรัสยามาร่วมฟิเจอร์ริ่ง
และต้องบอกว่าสาวยายาทำได้ดีทั้งการร้องแล้วก็การเต้นนะคะ

พอมาประกบกับแรปเปอร์หนุ่มก็เลยทำให้เพลงนี้เนี่ยมีความอินเตอร์เอามาก
โดยหลังจากซิงเกิ้ลนี้ถูกปล่อยไปสัปดาห์กว่าค่ะ
ก็ได้รับกระแสการตอบรับที่ดีมาก
ซึ่งหนุ่มเวย์เองนอกจากจะขอบคุณฟิตแบ็คแล้ว
ยังชื่นชมการทำงานของสาวยายาอีกด้วยค่ะ
เข้ากับทั้งผู้หญิงผู้ชายครับ

จะคบกับใครหรือจะรักใครก็
ไม่เกินสามคิวครับเขาก็ได้แล้ว
ยาย่ามาร่วมงานด้วยเป็นไงบ้าง
ชมเลยครับ professional มากครับ
ถึงแม้ว่าน้องเขาจะเป็นนักแสดงแต่เขาก็ร้องได้ดีมาก
เริ่มถ่ายตั้งแต่ตีสามครึ่ง
เสร็จประมาณสองทุ่มน้องมีแต่รอยยิ้มมาทั้งวันเลยครับ